มค
คือสิ่งที่เห็นเนี่ยคือเห็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น

ก้นเนี่ยเขาก็นั่งติดพื้นอยู่ใช่ไหม
แต่คอเขาเนี่ยติดเพดาน
แล้วเอาแก้วใบหนึ่งไปลองน้ำมาก่อนปุ๊บแล้วกรวดลงแก้วอีกใบหนึ่ง
ประมาณว่ากรวดน้ำพี่กรวดเสร็จปุ๊บเปิดหน้าต่าง
เราเห็นว่าน้ำกระทบถึงพื้นข้างล่างครับ

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ส่วนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้
เรายังคงอยู่ในธีมเรื่องของการออกทริปแล้วไปเจอดีครับ
โดยเฉพาะในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราเขาไปออกทริปเหมือนกัน
แต่ทริปของเขาคือการออกไปทำงานแล้วเจอดี
เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณไก่ครับสวัสดีครับคุณไก่ครับ

เป็นอีกหนึ่งนักเล่าที่ส่วนมากเราจะเจอกันทางเสียงนะครับ
เคยเป็นเรื่องเล่าตอนบวช แล้วก็เส้นทางเดิมครับ
เส้นทางเดิมวันนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปออกทริป
แต่ทริปในครั้งนี้คือการออกทริปไปทำงาน
มาพร้อมกับเรื่องนอกเส้นทาง
เออเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยฮะ
อันนี้ย้อนไปไกลสักหน่อย
น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า ห้า ปี แปด ปีแล้วชื่อ
ช่วงนั้นเพิ่งจะเริ่มทำงานเซลล์ใหม่

หลงกันเป็นว่าเล่น

ข้อมูลอะไรเอ่ยก็จะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ครับ

ก็มีอยู่ทริปหนึ่งช่วงนั้นเป็นต้องเรียกว่าช่วงที่เริ่มต้นวิ่งเองใหม่
ปกติแล้วเนี่ยการเป็นเซลล์เนี่ยมันก็จะต้องจองที่พักล่วงหน้า
แต่เพราะเอิญมันมีอยู่อยู่อำเภอหนึ่ง
ปรากฏว่าอันนี้ตัวหัวหน้าเขาบอกว่าอำเภอนี้ผมเคยไปมาหลายครั้งแล้ว
คุณไม่ต้องจองก็ได้รีสอร์ทไม่เคยเต็ม

คนไม่ค่อยเยอะไม่ใช่อำเภอท่องเที่ยว
แล้วจริงมันจริงมันไม่ใช่ทางผ่านด้วยซ้ำอะฮะ
คนมันก็จะน้อยมากเราก็ไม่เคยจอง
ไปมาครั้งสองครั้งเออก็ไม่เต็มจริงเว้ย
เพราะครั้งที่สามที่ไปเนี่ยฮะกว่าจะออกจากร้านลูกค้าได้ก็ประมาณหกโมงกว่า

ก็เลยอะก็ไม่เป็นไรก็หา
เราคงไม่ไปขับตะเวนหาสุ่มมาตอนนั้นนะครับ
ก็ปรากฏว่าคือได้มาอยู่๓๔ชื่อ
ซึ่งเราก็ต้องสุ่มไปอีกเพราะว่าบางอันมันก็เข้าไปลึกเกินไป
บางอันชื่อก็ไม่ค่อยจะมันดูม่านรูด
บางทีมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเราก็ไม่ไปนะครับ
จนกระทั่งก็ขับไปอยู่ที่นึงปรากฏว่าเอออ้าวเจอแล้วล่ะ
โรงแรมที่อยู่ประมาณมันเป็นหัวโค้งถนนโรงแรมก็ตั้งอยู่
ตึกสองชั้นลักษณะแบบกลางเก่ากลางใหม่แล้วก็ลานจอดรถอยู่ด้านหน้า
มีแสงสว่างมีอะไรดูดูน่าจะปลอดภัยนะคือเป็นเซลล์ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากครับ
ราคาใช้ได้ แล้วก็ มีแสงสว่างดูน่าจะปลอดภัย อยู่ได้พอละ อืม
ที่ไปถึงจอดรถขนของเข้าโรงแรมแล้วก็เปิดห้องเปิดอะไรถามราคาเรียบร้อยนะครับ
ลงมากินข้าวข้างล่างข้างล่างโรงแรมเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นมันจะมีอยู่ส่วนมุมสุดเลยฮะ
มันจะทำเป็นเหมือนกับร้านอาหารตามสั่ง ข้างในก็มีโต๊ะอะไรต่อมีอะไร
ด้านหน้าก็จะมีพวกโต๊ะม้าหินให้มีคนนั่งผมลงไปถึงผมก็
ระหว่างที่สั่งข้าวก็เจอพี่ผู้ชายอยู่คนนึงเขาก็นั่งสูบบุหรี่กินเบียร์อะไรของเขาฮะ
เขาก็แบบอ้าวเฮ้ยน้องเซลล์เหรออืมก็คือตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนชุดครับ
ยังเป็นยูนิฟอร์มอยู่ก็ใช่ครับพี่แล้วก็ลงนั่ง
เขาก็พยายามชวนผมคุยแล้วก็ชวนไปนั่งด้วยกัน
จริงมันก็เกิดขึ้นได้ฮะแบบว่าเออเราคือเวลาเซลล์เวลาไปที่ไกลๆบางทีมันมันเหงามันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็เจอเพื่อนเจออะไรเพื่อนร่วมอาชีพก็คุยกัน
ก็เหนื่อยก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่แต่ก็ไปแบบเสียไม่ได้ฮะ
ก็กะว่าข้าวผัดหมูจานเดียวรอก็ไม่นานกินก็ไม่นานนะพี่นะ

ก็คุยคุยกันไปเป็นไงล่ะอยู่ทำงานบริษัทไหนขายอะไร
คุยไปคุยมาหูผึ่งประโยคนึง เพิ่งมาแถวนี้ใหม่ใช่ไหมไม่เป็นไร
อยู่แถวนี้มีข้อมูลลูกค้ามีรายชื่อลูกค้าเดี๋ยวแบ่งให้

เหมือนได้ทองเลยครับเพราะเส้นทางนั้นจริงคืออย่างที่บอกเลยว่า
มาอยู่นอกรูทเลยก็ถ้าเกิดออกมานอกรูทแล้วยังจู่ได้รายชื่อนี่ได้ทองเลย
ก็เลยฟังฟังเขาว่าเออแล้วยังไงอะพี่อยู่ไหนอ๋อมันอยู่ข้างบนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้
ก็ถามเลขห้องกันแล้วบอกว่าเดี๋ยวเขาร้านปิดขอนั่งดื่มหน่อยเดี๋ยวร้านปิดเดี๋ยวเอาไว้ให้เองเดี๋ยวไปเคาะเอง
ถามไปอ๋ออยู่ชั้นสองเหมือนกันอยู่ปีกเดียวกัน คืออาคารมันมันขึ้นไปแล้วมันเป็นสองปีก
ผมเดินขึ้นบันไดไปผมเข้ามาเจอปีกซ้ายเนี่ยเป็นห้องผมเลยแต่ห้องพี่เขาอยู่สุดทางเดิน
ห้องเราตอนนั้นจำได้ไหมว่าห้องเลขอะไร จำไม่ได้ อืมโอเคแต่พี่เขาอยู่ปีกเดียวกับเราแน่นอน ไม่ได้พี่
แต่อยู่ปีกเดียวกันแล้วเขาอยู่สุดทาง ก็เลยอะไม่เป็นไรผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนพี่เผื่อเผื่อพี่เมาแล้วพี่ลืม
ไม่เป็นไรน้องพี่ไม่ลืมไม่เมาง่ายหรอกอะช่วยไม่ได้กินเสร็จปุ๊บขึ้นไป
ก็เป็นเซลล์ก็ทำเอกสารตามปกตินะฮะ คือกว่าจะเข้าห้องกว่าจะอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ทุ่มสองทุ่มแล้วก็ทำเอกสารไปจนสี่ทุ่มก็ยังไม่มาเคาะสักทีเลย อืม
สี่ทุ่มครึ่งคงจะลืมกูละคงจะลืมเราแล้วก็ อาบน้ำอาบท่านอนละ
จู่นอนไปได้ยินเสียงตุ้ม เสียงรถมันเป็นเสียงรถก็
ก็ตกใจตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บรีบไปเปิดหน้าต่างห้องนะฮะเปิดไปดู
เข้ามาข้างในตรงร้านอาหารของโรงแรมก็คือโต๊ะม้าหินอะไรหายไปเลยนะ
ไม่เห็นรถนะครับแต่เห็นก็ว่ามันเป็นรอยล้อรถ

อยู่ชั้นสองเนี่ยยังได้กลิ่นเลยนะ

จะเป็นอะไรเพราะว่าพี่เขายังอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ

ก็เลยแบบออกมาแล้วก็รีบถอดกรอนประตูอะไร

เดี๋ยวนะตอนที่ดูผ่านตาแมวเห็นเขายืนอยู่

ก็มองไปสุดทางเดินก็ไม่มีใคร เอ่อ อืม

ก็เดินตามไปดูเขาบอกว่าเขาอยู่ห้องสุดท้ายเลย
อยู่ห้องสุดท้ายเราก็เดินไปที่ห้องสุดท้ายแล้วก็แบบ

ก็อยากได้รายชื่อ

มีกระเป๋าเจมส์บอลมีเอกสารมีอะไรต่อมีอะไร

อยากจะหยิบนะแต่แบบมันเอกสารคนอื่นอะก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกัน

เสียดายอยู่ก็ปิดประตูมาก็เดินออกมา
ออกมาจากห้องนั้นประมาณสักประมาณสี่ห้าห้องครับ

คือสิ่งที่เห็นคือเห็นคนคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าอยู่บนพื้น

ใช่แบบสุดทางเลยฮะ
ปกติสุดทางพี่มองไปพี่ก็จะแบบเห็นทางนี้เข้าไป
ด้านในสุดมันก็จะมีหน้าต่างมีอะไรก็
เจอคนคนหนึ่งก็นั่งกอดเข่าอยู่เขาแบบ

้นเนี่ยเขาก็นั่งติดพื้นอยู่ใช่ไหมครับแต่คอเขาเนี่ยติดเพดาน

ตอนนั้นคือ ตัวมันเหมือนกับ คนที่แบบ ผิวถลอกอะพี่ถลอกจนแดงจนปอกเปิกจนเป็นขุยๆจนเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ แต่จำได้ว่า ชุดนั้นน่ะ ใช่เลย

แล้วมันก็ยื่นเข้ามาใกล้เกินไปไกลเกินไปแล้ว
ก็ทนไม่ไหวก็ถอยค่อยถอยถอยถอยถอยหนี
พี่เหมือนกับก็จะล้มจะเดินไม่ไหว
ก็ตะกายตะกายริมห้องตะกายประตูชาวบ้านเขาเนี่ย
จนกระทั่งถึงประตูตัวเองอยากลงไปหาบอยเหมือนกัน
ไปหาฟรอนต์เหมือนกันแต่แบบไม่เอาเดี๋ยวพี่บีจับได้ อืม

พี่บีเราต้องอยู่ไกลกันหน่อย
อย่างนี้ใกล้เกินไปครับเราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น

พี่บีมึงจะมุดหัวเข้ามา ก็ยังแบบคิดไปต่าง

พอจะตั้งสมาธิได้ก็อุทิศส่วนกุศล

คราวนี้ก็เหมือนกับก็พูดพูดปากเปล่าแล้ว

ครับ พอเงียบไปเสร็จปุ๊บ

ก็ก็ก็ก็ก็ก็ก็ก็แบบ

เราพยายามแบบกรวดน้ำให้

แต่ว่าปกติต้องลงไปกรวดที่พื้น
วันนี้ขอฉุกเฉินนะครับพระแม่ธรณีช่วยด้วย

เพราะเคาะไล่มาตลอดแล้วก็กรวดน้ำรีบท่อง

คงจะไม่เป๊ะอย่างนั้นนะพี่

แต่ว่าคือเรากลัวเจอพี่เขามาแปลงร่างใส่หน้าเรา
เพราะเราส่องตาแมวไปคราวนี้เจอเจอพี่บีอีกแล้วแต่
แต่เจอในสภาพปกติยืนหันหลัง
สูบบุหรี่เหมือนเดิมแต่สูบบุหรี่แล้วก็แบบ

เดินกลับมานั่งที่เตียงสวดมนต์

ซึ่งแบบคือมันกลัวจนมันเปลี่ยนเป็นรำคาญแล้วอะพี่ อืม

แต่คือไอ้ก๊อกแก๊กนี่เราเคยเจอมาเยอะแล้วไง
คือเราไปตามโรงแรมต่างก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เคยเจอ

อย่างเรื่องที่แบบว่าเคาะประตูเปิดไปแล้วไม่เจอคน

เคาะเบาอย่างนี้ตอนบวชก็เคยเจอ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พุ่งพลวดเข้ามาก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้ม
ก็รำคาญจนกระทั่งมากก็เพลียหลับไปเอง
ตื่นเช้ามาอืมเราต้องไปคุยกับฟรอนต์ครับ

คิวเจมส์บอลขนขึ้นรถไปก่อน
กลับมาปุ๊บเอาตังค์มาจ่ายฟรอนต์
น้องข้างบนมีอะไรหรือเปล่า

ก็จะมีฟรอนต์คนที่เป็นเมื่อคืน
กำลังเก็บของจะกลับบ้านตอนเช้า
มีคนที่มารับกะใหม่แล้วก็มีแม่บ้าน
แม่บ้านกับคนที่มารับกะใหม่มองแบบงง
แต่ไอ้เด็กที่ฟรอนต์เมื่อคืนมันยิ้มมุมปาก
ทรงนี้ น้องคนข้างหลังนะเหมือนรู้เหมือนจะรู้อะไรดีนะ
ผมก็ว่าเดาอยู่แล้วล่ะว่าพี่น่าจะเจออะไรสักอย่าง
เฮ้ยทำไมอะเมื่อคืนพี่เจออะไรอะ

ทีนี้น้องบอกพี่ได้ยังว่าตกลงที่เดาว่าพี่จะเจอเนี่ย

ก็เมื่อวานผมเห็นพี่นั่งคุยอยู่คนเดียวที่หน้าร้านข้าว
เขาเห็นนั่งเรานั่งคุยอยู่คนเดียว

แต่ในสิ่งที่เราเจอคือพี่บีโบกมือเรียกเราไปนั่งด้วย
แล้วเขาก็คุยแล้วเราก็เอออหอหมกกับเขา

มันเท่ากับว่าผมเข้ามาถึงโรงแรมนี้
ประมาณห้านาทีสิบนาทีที่ผมเอาของขึ้นไปเก็บบนห้อง
ลงมากินข้าวอืม แล้วผมลงมากินข้าวอันนั้นก็คือเจอแล้ว

ก็แบบอ้าวอ๋อกูเจอตั้งแต่แรกเลยดีกว่า เราก็เลยแบบเออ
แล้วมันอะไรยังไงตอนไหน
เขาก็บอกว่าเออเออก็คือประมาณว่า
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะพี่เรื่องนี้มันก็นานแล้ว

เรื่องนี้มันเกิดก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่อีก
คือประมาณว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมีลูกค้าครับ
เขาก็นั่งกินข้าวนั่งกินเบียร์สูบบุหรี่อะไรอยู่ตรงหน้าร้านข้าว
แล้วก็มีรถที่แบบออกแนวแบบเหมือนกับหลุดโค้งมาพี่
แล้วก็ชนปั้งก็ลากเข้าไปไถเข้าไปในร้านเลย
มันคืออุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไก่เห็นเมื่อคืนได้ยินเมื่อคืนที่มีเสียงรถเอี๊ยดมาเนี่ย
มันไม่ใช่ความจริง แต่มันคือเหตุการณ์ที่มันถูกทำให้เกิดขึ้นนะตอนนั้นเหรอ?
และผมก็ถาม ผมก็ถามฟรอนต์ได้ว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้พูดถึงอุบัติเหตุที่ว่าเฮ้ย เมื่อคืนก็ดังตุ้มใหญ่เลยนะ อืม เออ ครับ

ข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นได้ยังไง
พี่ไปดู ก็วิ่งไปดูข้างนอกอุ้ย เออว่ะ พื้นนี่ไม่มีรอยอะไรเลยร้านข้าวก็ปกติ แล้วก็มานึกเออว่ะถ้าเกิดสมมติมันมีอุบัติเหตุอะไรอย่างว่าขึ้นมาจริง ครับ
เออว่ะเมื่อคืนก็มัวแต่กลัวจนไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย

ไม่แต่แบบมันจริงมากเลยนะเมื่อคืนมันจริงมากเลยนะน้อง

ครับ แล้วห้องก็ยังเปิดปกติเหรอ

ก็เจ้าของเขาก็บอกว่าเออก็เก็บข้าวเก็บของออกไป

แล้วงั้นเมื่อวานพี่ไปเปิดห้องใครวะ
มันเปิดได้นะพี่เปิดห้องไหนครับ

ห้องในสุดเมื่อวานไม่ได้ขายใครพี่
ไม่เมื่อคืนเปิดได้เลยอาจจะเป็นเซลล์คนอื่นก็ได้
คือสภาพที่เราเห็นในห้องมันคือห้องเซลล์

แบบนี้เซลล์เข้าพักแน่นอน

นี่แม่บ้านเพิ่งจะมาพี่จะขึ้นไปดูกับผมก็ได้
ว่าห้องมันคือห้องมันยังไม่ได้ผ่านการใช้เลย
แล้วเมื่อคืนพี่เปิดได้ไง

ไอ้คนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

แต่ถ้าพี่เห็นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
แต่ก็เห็นพี่นั่งคุยอยู่คนเดียว

พี่แจ๊คกับการมาตัดสินว่าใครใช่ไม่ใช่
คือมันตัวตันเหมือนผมกับพี่นั่งคุยกันอยู่อย่างนี้

นั่งดื่มเบียร์สูบบุหรี่จมูกแดงอยู่งั้นนะพี่

ก็ถามเออแล้วมีคนอื่นเขาได้เจอได้อะไรบ้างไหม

เออจะอ้อมทำไมล่ะ อืมอืม
แล้วเขายังไงอะไรยังไงอย่างนี้

แต่ไม่เคยมีใครเจอเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้นะ
มันมีอย่างมากก็คืออย่างสมมุติว่า
มีแขกนั่งพักอยู่ในห้องอย่างนี้

เหมือนจะมองซ้ายมองขวากลิ่นมาจากไหน

ก็เจอมีผู้ชายคนนึง
ก็เดินผ่านหน้าต่างไปแบบสูบบุหรี่

อยู่ชั้นสองไม่มีระเบียงทางเดิน

บางคนเจอนอกกว่านั้นก็มี

บางคนคือเคยได้ยินเสียงรถ

แต่คือก็ตกใจอยู่ในห้อง
เขาบอกว่าเจอเจอคนวิ่งมา

เสร็จปุ๊บทรงเดียวกันเลยฮะ

มองไปปุ๊บโอ้โหอุบัติเหตุนี้

ชั้นล่างแล้วเราอยู่ชั้นสองอีกแล้ว

มันวิ่งมาเคาะหน้าต่างเราได้ยังไง

แต่ที่เจอจะเจออยู่ที่ชั้นสองเป็นส่วนใหญ่
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าพี่บีคนนี้เขาเคยพักอยู่ชั้นสอง
ในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่อย่างที่พนักงานบอกคือพนักงานก็ไม่ผิดนะ

เขาก็มีสิทธิ์เปิดห้องให้กับคนอื่นได้
ไปเช่าไปพักอยู่แล้วถูกไหมฮะ
แต่วันนั้นจังหวะของคุณไก่

คือสิ่งที่เขาเสนอให้เราว่าพี่เป็นเซลล์อยู่แถวนี้
เดี๋ยวพี่มีรายชื่อส่งให้

ข้อหนึ่งเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบ
คือจี้ใจเซลล์เราอยากได้สิ่งนี้

พอมีการพี่แจ๊คพูดว่ารับปาก เออเออเคย
เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าพวกนี้คือแบบ

เขาจะให้รายชื่อเราแล้วให้เรารับปากเขา
เพื่อที่เขาจะมาแสดงอะไรบางอย่าง
ให้เราได้รู้ว่าเขาตายไปแล้ว
สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการอย่างที่คุณไก่ทำหรือเปล่า
กรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเขาก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมด

เพราะว่าจากข้อมูลต่างที่คุณไก่ได้รับมา

มีเซลล์คนอื่นเคยเจอเหมือนกัน
ก็แสดงว่าที่นี่มันต้องมีการพบเจอพี่บีคนนี้อยู่หลายครั้งนะฮะ
แต่มันไม่ใช่โรงแรมที่เป็นโรงแรมที่เซลล์เข้าไปพักอยู่เยอะบ่อย
ถ้าเป็นโรงแรมที่เซลล์เข้าไปพักประจำเยอะ

เพราะเซลล์เขาจะพูดกันเขาติดต่อกันนี่

ที่นั่นมันอาจจะเป็นเมืองรองจริงก็ได้

คือมันนอกเส้นทางที่ผมเคยวิ่ง
เพราะว่ามันมีอย่างที่พี่แจ๊คพูดจริง

บางทีเซลล์คนอื่นเข้ามาต่อคิวพอดีอย่างนี้
เขาก็แบบอ๋อพักที่ไหนอะไรยังไง

บางโรงแรมมาเขาจะบอกให้โรงแรมนี้อย่าไป

อะไรอย่างนี้ฮะเออมีอย่างที่พี่แจ๊คพูดจริง
เพราะว่าบางทีอย่างที่เราคุยกันหลายครั้ง
ว่าเซลล์ทางเลือกของเขามันน้อยมาก
ด้วยงบประมาณที่ถูกจำกัดมาจากทางบริษัท
แน่นอนว่าโอกาสที่จะไปเลือกโรงแรม
ที่มันโอ๊ยเอาแบบสะดวกสบายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ

เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับคุณผู้ชม
ที่มีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวเหล่านี้

นั่นคือเรื่องของการออกทริปไปทำงานแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้

ยังทำเป็นเซลล์อย่างนี้อยู่นานไหม?

เคสนี้น่าจะน่าจะหนักที่สุดแล้วเท่าที่นึกได้ตอนนี้นะครับ
เรื่องอย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องก๊อกแก๊กมาเคาะประตู

ผมและผมเชื่อว่าเพื่อนพี่เซลล์ทุกท่านก็คงจะเคยเจอประจำ

แต่อย่างโรงแรมนี้หลังจากนั้นก็ไม่เคยเข้าพักอีกนะครับ
ก็คือพยายามจัดเส้นทางให้มันเลี่ยงไป
ขนาดนั้นถ้าเข้าไปพักอีกเนี่ย

นั่นคือเรื่องของคุณไก่ในสถานีผีดุของเราครับ
กับเหตุการณ์ประสบการณ์นะครับอาชีพ
การทำงานออกทริปแล้วก็ไปเจอดีมา
คืนนี้ขอบพระคุณคุณไก่ฮะขอบพระคุณครับ
และสถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลานะครับ
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป

จะได้ไม่พลาดในตอนที่เราให้ชมกันแบบพรีเมีย
เข้ามาชมสดกันแบบเยอะก็แล้วกันครับ

นักเล่าคนไหนจะมาถ่ายทอดประสบการณ์

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้